เมื่อวานได้รับนะครับนะครับแล้วก็ทำการตรวจสอบนะครับทางท่านผู้การ
ภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับการกำพลก็ได้ตรวจสอบที่พักพัทยา
นะครับก็นะครับมีมูลนะครับมีเรื่องเกิดขึ้นจริง ทางท่านผู้การก็ตั้งนะครับพนักงานสืบสวน
นะครับข้อเท็จจริงแล้วแล้วก็เรียกตัวนะครับตำรวจท่านนั้นนะครับมาประจำที่สปกเรียบร้อยแล้ว
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการนะครับดำเนินการตามกฎหมายตามขั้นตอนต่อไป
เมื่อวานได้รับนะครับนะครับแล้วก็ทำการตรวจสอบ

ก็นะครับมีมูลนะครับมีเรื่องเกิดขึ้นจริง
พนักงานสืบสวนนะครับข้อเท็จ
จริงแล้วแล้วก็เรียกตัวนะครับตำรวจท่าน

รียบร้อยแล้วครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการนะครับดำเนิน
การตามกฎหมายตามขั้นตอนต่อไปนะครับยืนยันนะครับ

ตามนั้น เบื้องต้นนี่ตำรวจได้รับสารภาพครับ
ไม่ให้การนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเชิญมา
มามาให้การอีกที แล้วระยะเวลาในการสอบสวนนี่นานไหมครับ กี่วัน ตามกฎกตลนะครับ กตลนะครับ เราจะมีการออกเอ่อประกาศให้กับนักท่องเที่ยวไหมคะ เพราะว่าพัทยานี่ก็คือมีนักท่องเที่ยวเยอะเขาอาจจะไม่ทราบ
ผมทำบันทึกกำชับไปทางผู้การจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ
แล้วก็ ทางโดยเฉพาะที่ชลบุรีแล้วนะครับว่า
ทุกโรงพักนะครับ การตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับ
ต้องทำตามระเบียบกฎหมายที่ตลกำหนดไว้นะครับ
การเรียกรับผลประโยชน์นะครับ ต้องไม่มี

หนึ่งสองหนึ่งสองคำสั่งสองสองให้ผู้บัญชามาดูแลผู้ใต้บัญชาการทำงานอย่างใกล้ชิด
ก็ต้องได้รับโทษด้วย เพราะนั้นต้องปกครองกันครับ
มีไม่ได้เด็ดขาดเสียภาพลักษณ์ประเทศเสียภาพพจน์ของตำรวจด้วยครับ
บางละครับพร้อมคุณมาทำด้วยเพื่อการค้ำล่าก่อน
แต่ผมสูญเลียกว่าครั้งแรกนี่ก็ที่รัก
สำคัญถามว่าช่างสองพี่ตนัดสักครั้ง
โปรดติดตามตอนต่อไป